ส่วนที่ระยองนะคะญาติคนนึง

จำได้ว่ารูปปู่กับย่าเนี่ยอยู่บ้านญาติอีกคนนึง
ซึ่งก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาก่อน
แต่ใจอยากได้รูปปู่กับย่ามาทำบุญ

อะไรป๊อป แล้วมึงจะถามทำไมมาเยอะทำไมอะ

สองขวบเองน้องยืนอยู่ตรงประตูอะ น่ากลัวมากนะถ้าเกิดว่าโดนลูกหลงอะนะ
คือที่เห็นตัวอักษรสีเหลืองเนี่ยคือญาติที่จะมาเอารูปส่วนที่เป็นตัวอักษรสีฟ้าคือเจ้าของบ้านที่ชื่อกอล์ฟ
แล้วก็เป็นคนลั่นไกลปืนออกไปนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านฉาง
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองสามทุ่มห้านาทีเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ในปอในปอคือญาติมาที่บ้านของกอล์ฟที่เป็นญาติกันนี่แหละ
บอกจะมาเอารูปปู่กับย่าแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าก๊อฟถามว่าทำไมมากันเยอะจังอะ
ประโยคนี้แหละปอขึ้นเลยแล้วทำไมอะทำไมมาไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องถามด้วยก็มาเอารูปทำไมต้องถามว่ามาเยอะทำไม
แค่นี้ค่ะแค่ประโยคนี้กลายเป็นทะเลาะกันบานปลายถึงขั้นต้องยิงกันนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะมีผู้บาดเจ็บสองรายทราบชื่อก็คือในอ้วนกับนางตุ่นนะคะ
โดนกระสุนปืนลูกปลายค่ะยิงเข้าที่เท้าได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านฉางแล้วนะคะ
คนยิงคือเจ้าของบ้านที่ชื่อกอล์ฟค่ะหลังก่อเหตุเนี่ยหนีไปบ้านญาติ
แต่สุดท้ายภรรยาก็พาไปมอบตัวเมื่อคืนนี้นะคะ
ตำรวจนัดมาสอบปากคำช่วงสายค่ะ
เราส่งคุณอัพจิรายุทธ์ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
หน้าบ้านนี่มีข้าวของรองเท้ากระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
ได้คุยกับภรรยาของกอล์ฟที่ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
บอกเมื่อคืนนี้กำลังจะกินข้าวอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้าน
ที่เป็นญาติก็โทรมาบอกจะเข้ามาเอารูปปู่กับย่านะ
ซึ่งเธอก็บอกไปแล้วว่ารูปไม่ได้อยู่หลังนี้นะอยู่บ้านญาติอีกคนนึง
วางสายไม่ถึงสิบนาทีปอก็มาแต่ปอไม่ได้มาคนเดียว
ก๊อฟถามใช่ไหมว่าทำไมมากันเยอะอะคุณว่าเยอะของก๊อฟกี่คน
คน โอ้โห เขามาสิบกว่าคนค่ะ
ปอมากับเพื่อนสิบกว่าคนมีหกคนถือขวดเบียร์เข้ามาในบ้านด้วย
คือภรรยากอล์ฟบอกว่าเพื่อนของปอพยายามจะทำร้ายกอล์ฟ
ซึ่งก๊อฟเองก็พยายามใจเย็นแล้วบอกให้กลับบ้านไป
แต่ฝั่งนั้นก็ไม่ยอมหาเรื่องด่าทอสุดท้ายก๊อฟทนไม่ไหว
ก็เลยชักปืนลูกซองไทยประดิษฐ์มาขู่ที่ได้ยินเสียงบอกเฮ้ยเดี๋ยวปืนลั่น

ยังคงทะเลาะบานปลายกันต่อสุดท้ายเนี่ยกอล์ฟก็เลยยิงปืนลงพื้นหนึ่งนัด
แต่ลูกกระสุนมันเป็นลูกปลายมันก็เลยกระจายใส่คู่กรณี
ก็คืออ้วนกับตุ่นจนได้รับบาดเจ็บ
พาไปมอบตัว โดยบอกว่าจริงๆแล้วปมเหตุอะมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าพาเพื่อนมาเอารูปปู่กับย่าที่บ้านเยอะเกินไปหรอก จริง ๆ แล้วเนี่ยเมื่อ
เดือนก่อนแม่ของปอเนี่ยมายืมเงินเธอสี่พันบาท
ฮะเออ
ทวงเงินก็โดนด่าทั้งที่ตอนยืมเนี่ยอะไรก็ได้
ตอนนั้นก็เลยกลายเป็นมีปัญหาเป็นไม่เบื่อไม่เมากันมาตลอด

บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันถือเป็นการบุกรุก
ถ้าหนูตั้งใจหรือเจตนาจะยิงอะมันไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
หนูอยู่ในบ้านของหนูอะ อืม อ่าก็คือว่า ความจริงแล้วก็คือว่า
เขาบุกเข้ามา อืมคือบุกเข้ามาพร้อมพร้อมขวดเบียร์ด้วย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเขามีอาวุธเข้ามาหนูเห็นแค่ขวดเบียร์
แต่อย่างอื่นหนูไม่เห็นเพราะว่ามันมีคนแบบช่วงชุลมุน
ใช่ค่ะช่วงชุลมุนอะเขากวนเข้ามา อืม
แฟนหนูก็เลยหยิบปืนขึ้นมานั่นแหละอืม
ประมาณนั้นค่ะหนูไม่ทราบเรื่องปืน คือคือเราก็ไม่ได้รู้นะว่า
ว่าเขามีใช่เพราะว่าหนูมีลูกน้อย
ถ้าหนูรู้ว่าเขามีอะหนูก็คงไม่สนับสนุนอะ
เพราะว่าเราก็อยากอยู่กับครอบครัวเราเนอะ ส่วนกอล์ฟคนก่อเหตุนะคะ
ไปสอบปากคำอย่างละเอียดไปชี้จุดเกิดเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพซึ่งเขาก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างเป็นอย่างดีเลยนะคะ
คุณนับมีโอกาสได้คุยกับเขาเล็กน้อยเขาก็บอกว่าเขาป้องกันตัวค่ะ
ป้องกันตัวครับผมป้องกันตัวเฉยครับผมยิงลงพื้น
เขาบุกมายังไงครับ บุกมาเกือบสิบคนนะครับแบบอย่างที่ตามนะ
เพื่อความเป็นธรรมเราก็ต้องฟังความทั้งสองข้างนะคะเราก็ไปที่บ้านของในปอด้วย
ที่เป็นฝั่งคนเจ็บที่ว่าจะมาเอารูปปู่กับย่านะคะ
ปรากฏว่าไปที่บ้านเนี่ยไม่เจอในปอค่ะแต่ว่าเจอญาติของในปอนะคะ
ซึ่งญาติก็เล่าบอกว่าเมื่อคืนเขาก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน

คือตั้งใจที่จะไปเอารูปปู่กับย่าจริงนะ

ส่วนที่เข้าไปเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไร
ก็คือก่อนหน้านั้นนั่งดื่มกันอยู่ก็เลยพากันไปเฉย
แต่ไม่ได้มีใครถือขวดเบียร์เข้าไปนะ ไม่ได้ไปหาเรื่องกันเลย แล้วเห็นว่ามีคนเข้าไปต่อย ไม่มีไม่มีใครต่อยผมถามว่าไม่มีใครต่อย อ่าแล้วมีคน
โอ้โหตำรวจแจ้งข้อหานักเหมือนกันนะคะ
แจ้งข้อหาในกอล์ฟเนี่ยพยายามฆ่าเลยนะคะ
แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

เดี๋ยวก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลอีกทีหนึ่ง